หนุ่มร้านข้าวต้มไว้ใจเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานเพิ่งจะเข้ามาทำงานได้แค่๑วันเท่านั้นเอง
แต่ไม่เป็นไรเพื่อนร่วมงานคนนั้นขอยืมรถจักรยานยนต์ไป
ก็ให้ยืมนะครับแต่สุดท้ายหายไปสามวัน

เพราะว่าท้ายที่สุดถูกออกหมายเรียกนะครับก็กลัวความผิดนะฮะ
นายวิชัยชมพบลูกจ้างร้านข้าวต้มทรงยี่สิบสี่น.

ก็พาผู้สื่อข่าวดูสภาพรถจักรยานยนต์
ยามาฮาฟีราโนของเขานะฮะ
หลังจากที่เพื่อนร่วมงานที่มาทำงานได้เพียงหนึ่งวัน
ก่อเหตุขโมยไปแล้วนำกลับมาคืนในอีกสามวันนะครับ
โดยนายวิชัยเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันพระสบดีที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
ทางร้านได้จัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของเจ้าของร้าน
โดยนายโก้หรือว่านายชนะเทพวงสำริท
เพิ่งมาทำงานได้เพียงหนึ่งวันที่ร้านแห่งนี้เพิ่งมาเป็นลูกจ้างเนี่ยนะครับ
ก็ร่วมงานวันเกิดกันด้วยแหละ
โดยช่วงเวลาประมาณสามทุ่มนายโก้ก็ขอยืมรถจักรยานยนต์ของนายวิชัย
บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปหาเพื่อนขอยืมแป๊บเดียวออกไปแป๊บเดียว
แต่ปรากฏว่านะครับ
เที่ยงคืนก็แล้วนะฮะหายไปสิบนาทีก็กลับมาอีก
กระทั่งเวลาเที่ยงคืนไนโก้ก็ขอยืมรถจักรยานยนต์อีกครั้งหนึ่ง

แต่เที่ยงคืนนี้บอกว่าเดี๋ยวเอาไปซื้อบุหรี่แป๊บเดียว
แต่ปรากฏว่าหายไปเป็นชั่วโมงแล้วครับ
โทรตามเท่าไหร่ก็ตามไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ของไนโก้เนี่ย
ปิดเครื่องตัดสายทิ้งบ้างปิดเครื่องบ้างนะครับ
ตัวนายวิชัยก็เลยบอกโอ้สงสัยจะถูกนายโก้

แต่วันรุ่งขึ้นนายโก้ก็ไม่มาทำงานอีกเลยนะครับ
ต่อมาตำรวจออกหมายเรียกไนโก้ส่งไปยังที่อยู่ของนายโก้นะครับ
แล้วก็เจ้าของร้านก็ได้นำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนายโก้

ปรากฏว่านายโก้ได้นำรถจักรยานยนต์กลับมาคืนให้กับนายวิชัยเจ้าของรถ
คืนให้ที่หอพักนะฮะเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม

ก็นั่นน่ะสิแล้วเขาบอกว่าไงเขาขโมยไหม
แต่วันนั้นขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อบุรี
ส่วนที่ไม่รับโทรศัพท์เพราะว่าถูกแม่ยึดโทรศัพท์ไว้
โดยเจ้าของรถบอกว่าโชคดีที่ได้รถคืน
ก็ขอให้เรื่องของเขาเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นต้องระมัดระวัง
อย่าไว้ใจใครง่าย
เพราะว่านายโก้ก็เพิ่งเข้ามาทำงานเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเอง
นะครับ อย่างนี้ที่ฉันยืมคุณสืบสกุลได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วเรารู้จักกันมานานแล้ว